ทุกผู้ชมครับดูชะตากรรมของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุสิบเอ็ดปีอยู่ที่สุพรรณบุรี ค่ะ
คุณยายเนี่ยต้องพาหลานสาวไปแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีกับพ่อแท้ของเด็ก

เพราะว่าข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวมานานสี่ปีด้วยกัน
คือตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
สหวิชาชีพเจ้าหน้าที่ทางด้านเด็กและเยาวชนเนี่ย

น้องยืนยันว่าถูกกระทำจริง
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาดูแลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้สพเมืองสุพรรณบุรี
เชิญแม่เชิญยายเชิญเด็กหญิงผู้เสียหายวัยสิบเอ็ดปี
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
โดยเป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อของเด็กอายุสามสิบหกปี
ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาว
ภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรีพันธมตเอกกฤษจันทร์สว่าง

บอกว่าเด็กเนี่ยยืนยันว่าถูกพ่อเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศจริง
คือเมื่อสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุด
พ่อก็มาดุด่ามาตีมาต่อว่าเรื่องคุยโทรศัพท์กับเพื่อน
หาว่าคบเพื่อนผู้ชายไม่เลือกหน้านะครับ
แล้วก็มีการเถียงกันนะครับ
สุดท้ายเนี่ย เถียงกันไปเถียงกันมาตอนนั้นเนี่ยยายอยู่ด้วย
ยายก็เลยได้ยินว่ามันไม่ใช่เถียงแบบพ่อแบบลูก
ลักษณะพ่อเนี่ยเหมือนกับแบบหึงลูก
พอสักถามหลานหลานบอกก็เลยพามาแจ้งความ
แล้วหลานสาวเนี่ยบอกยายบอกว่าถูกพ่อกระทำตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะฮะ
ปัจจุบันอายุสิบเอ็ด ตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์นะมีปีสองห้าหกสี่นะครับถูกกระทำแบบนี้อยู่เรื่อยนะ
พอพ่อจะมากระทำแล้วเวลาลูกไม่ยอมเนี่ยน้องบอกว่าพ่อก็ขู่
ขู่บอกว่าถ้าเอาเรื่องไปบอกใครเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายก็เลยกลัว
ก็เลยไม่กล้าบอกใครจนเนี่ยฮะยายมาได้ยินก็เลยความแตกก็เลยพามาแจ้งความ
พนักงานสอบสวนพาเด็กหญิงไปตรวจร่างกายนะครับ
พบว่าแพทย์ลงความเห็นว่าน่าจะน่าจะมีการร่วมประเวณี
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องให้เด็กอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
เยาวชนในพื้นที่ก่อนนะฮะเพื่อดูแลเยียวยาเรื่องของจิตใจด้วย
ส่วนตัวของพ่อเด็กเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วก็เรียกมาสอบปากคำต่อไป
ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
เรื่องนี้ก็จะดำเนินการตามกระบวนการและขั้นตอนนะครับ
ในแง่ของกฎหมายสพเมืองสุพรรณบุรีก็ดำเนินการไป
เดี๋ยวเรียกพ่อเด็กเนี่ยมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีสอบสวนอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนตัวเด็กก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจ
แล้วก็ต้องให้การคุ้มครองดูแลกันต่อไป